อื่นกันบ้างนะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุสี่สิบแปดแล้วค่ะ
แต่ว่าคลุ้มคลั่งไปขอเงินพี่สาวหนึ่งร้อยบาทเพื่อที่จะไปซื้อเหล้า
แต่ไม่ได้เงินแล้วก็เกิดอาการคลุมคลั่ง
ตำรวจที่ไประงับเหตุเนี่ยค่ะก็พยายามที่จะควบคุมตัวผู้ชายที่คลุมคลั่งคนนี้นะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้เหมือนกับไปทำร้ายตำรวจใช้มีดตำรวจยิงใส่รอบแรกยังไม่หยุด
ก็พุ่งเข้ามาทะเลาะกันต่อทำร้ายตำรวจพยายามจะทำร้ายตำรวจในรอบสอง
ตำรวจก็ยิงอีกรอบหนึ่งจนเสียชีวิตนะคะ
คำถามคือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า

อันนี้คือ คลิปเหตุการณ์ที่ญาติของผู้เสียชีวิตถ่ายเอาไว้ได้นะคะ
คือตำรวจไประงับเหตุ
ผู้ชายวัยสี่สิบแปดที่คลุ้มคลั่ง
แต่ว่าระหว่างที่ระงับเหตุเนี่ยค่ะก็มีการต่อสู้กัน
ตามข้อมูลเบื้องต้นก็คือผู้ชายที่คลุ้มคลั่งเขาเอามีดฟันใส่ตำรวจ

ตำรวจใช้ปืนยิงสวนไปสองนัดก่อนนะคะ

เพราะว่ามีการต่อสู้กันต่อ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยยิงซ้ำอีกสองนัด
ผู้ชายวัยสี่สิบแปดเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่หมู่บ้านนางหนองที่หมู่ที่หน้าบ้านของนางทองคำเคนโสมอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดนครพนม

ร้อยตำรวจโทวิจิตรบางปลารองสารวัตรป้องกันปราบราม
สพพลพิสัยก็เลยมาระงับเหตุ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายลำเภยจำปาอายุสี่สิบแปดนะคะ
เอะอะโวยวายอยู่ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
อยู่ที่หน้าบ้านของนางทองคำอะ
คือนางทองคำเป็นพี่สาวของนายลำเภยนะคะ
จังหวัดนครพนมนะคะคือเมาค่ะแล้วคลุ้มคลั่ง
จะทำร้ายคนในบ้านมาขอเงินไปซื้อเหล้าร้อยหนึ่ง
แต่ไม่ได้เงินร้อยตำรวจโทวิจิตรก็เดินทางมาแล้วจับตัว
แต่นายลำเภยพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีก็เลยถีบรถล้ม
หลังจากนั้นน่ะมันก็เลยชุนละมุนต่อสู้กันนะคะคุณผู้ชมนายลำเภยมีมีดนะคะ
ตำรวจก็เลยใช้ไม้งามล็อกตัว แต่ปัญหาคือไม้งามหักค่ะ
ตำรวจก็โดนมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บ ตำรวจยิงใส่ไปสองนัด
ตอนแรกเนี่ยยิงที่ขานะคะ ในลำเภยก็ล้ม ญาติก็มาเกลี้ยกล่อม
ตำรวจก็จะเข้าไปควบคุมตัวในลำเภย แล้วก็มีการเตะเข้าที่ใบหน้านะคะ
ลำเภยก็เลยจับขาตำรวจ สู้กันอีกรอบนึง
คราวนี้ตำรวจยิงใส่อีกรอบยิงใส่อีกสองนัด
แต่ยิงเข้าที่หน้าอกเลยอะค่ะนายลำเภยก็เลยเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐาน
เวรก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะพบศพในลำเภยถูกยิงสี่นัดนะคะ
ที่เท้าที่ขาที่หน้าอกใกล้ใกล้กันมีมีด
ยาวสักประมาณสี่สิบเซนติเมตรหนึ่งเล่มมีคราบเลือดเต็มเลยนะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกตกอยู่และมีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตัวร้อยตำรวจโทวิจิตก็ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกฟันเข้าที่หัวที่แขนและที่นิ้วมือ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิต
ตัวนางทองคำพี่สาวอะค่ะบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมหน่อย
ก็เลยเอาคลิปเหตุการณ์ที่เราให้คุณผู้ชมดูไปอะค่ะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ญาติถ่ายเอาไว้ได้มันเป็นจังหวะที่ตำรวจเตะหน้านายลำเภยอะค่ะ
ก็พอตำรวจเตะหน้าเนี่ยนายลำเภยก็เลยเอามือจับขาจับเท้าตำรวจนะคะ
เป็นเหตุที่ทำให้ตำรวจยิงรอบที่สองคือยิงอีกสองนัดแต่ว่ายิงกลางอกเลยอะค่ะ
อันนี้คือเกิดคำถามกับญาติของผู้เสียชีวิตว่ามันเกินไปไหม
มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเลยอยากจะให้ตำรวจออกมารับผิดชอบ
นางทองคำบอกว่าคือน้องชายที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีอาชีพรับจ้างชอบดื่มเหล้าเคยเสพยาเสพติด
เคยถูกจับแต่นานแล้วเป็นสิบปีแล้วแต่ช่วงหลังเนี่ย
ดื่มเหล้าเมาแล้วคลุมคลั่งอะค่ะแล้วก็มาขอเงินบ่อย
ครั้งไหนขอเงินแล้วไม่ได้ก็ไม่เคยมีปัญหาขนาดที่มาทำร้ายร่างกายกันเหมือนครั้งนี้
ปกติก็แค่เอะอะโวยวายอะนะคะแต่เหตุการณ์เนี้ย
เขาแบบเหมือนจะทำร้ายพี่สาวด้วยก็เลยแจ้งตำรวจ
ตำรวจคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านก็เลยให้มาช่วยระงับเหตุ
เพราะเคยมาระงับเหตุในลักษณะแบบนี้ให้แล้วครั้งหนึ่ง
แต่ญาติพี่น้องบอกว่ามันเหมือนกับเกินไปหรือเปล่า
ยิงครั้งแรกที่ขาเนี่ยมันพอเข้าใจได้ อืม
ตั้งสองนัดเนี่ยมันเกินไปไหม ตอนนั้นเขาบอกว่า
นายลำเภยไม่มีมีดแล้วด้วย อืมอืม

ทางหน่วยงานตำรวจนี่ดูแลเขาจังไดครับ

แต่มันเห็นมันเกินไปค่ะ

โงรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม

ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม

เยี่ยมให้กำลังใจกับร้อยตำรวจโทวิจิตรที่โรงพยาบาลที่ได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นก็ต้องรอการสอบปากคำพยาน
รวบรวมหลักฐานอย่างละเอียดแล้วก็รอผลการชนะสูตรจากแพทย์นะคะ
ส่วนประเด็นที่ญาติติดใจก็ต้องรอให้ญาติไปแจ้งความตามขั้นตอน
ตำรวจบอกว่าพร้อมให้ความเป็นธรรม
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กองพิสูจน์หลักฐานทั้งอายการจังหวัดทั้งแพทย์เวร
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ร่วมตรวจสอบคดีนะคะ
ในรูปแบบของคดีวิสามันฆาตกรรมค่ะ